ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยเป็นเรื่องของบ้านหลังหนึ่ง เขาบอกเขาอยู่ดีๆเนี่ยต้องกลายเป็นที่ดินตาบอด อ่าเพราะว่ารอบข้างเนี่ยเขาขายกันไปหมด แล้วเจ้าของใหม่มาเนี่ยเขาสร้างกำแพง ลูกศรสีแดงอยู่ตรงนู้นน่ะ นั่นคือบ้านนะฮะ อ่าแล้วจะมีรั้วลวดหนาอืม ยังไงคะ อืม อืม อืม อืม มกั้นอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นกำแพงนะ ครับ ก่อนหน้านี้เจ้าของบ้านอยู่แถวบางบอนนะ บอกมันมี ค่ะ ค่ะ อืม
ล้อมกำแพงหมด จะออกอีกทางก็มีคูน้ำ ออกอย่างยากลำบากไม่รู้จะไปทางไหน กลายเป็นที่ตาบอด เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ เคยบอกเจ้าของที่ดินแถวนี้ที่เขามาซื้อต่อซื้อต่อกันเนี่ย บอกก็ซื้อด้านในเนี่ยซื้อของเราไปด้วยได้ไหม แอืม อืม แล้วออกยังไงอะ อืม อ๋อ ค่ะ ต่เขาไม่ซื้อกัน ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะเนื้อที่เนี่ยประมาณหนึ่งไร่นะครับ อยู่แถวถน อืม

เดินตรงมาถึงรถหนามตรงนี้ก็โอ้โหกว่าจะฝ่ามาได้ ใช่ไหม ดินทั้งนั้นแล้วมีคลองกั้นอีก ปีนข้ามกำแพงเหรอ หรือยังไง ป่ากระถินทั้งนั้นนะฮะ คือต้องเดินถ้าถ้าจะไปจากทางนี้เข้าไปก็ต้องเดินลุใช่แล้ว คลองตรงนั้นอีก สูงไปนะกำแพง ค่ะ ยกันแบบจนสุดทางอะสองร้อยเมตรอะ นี่ฮะ โอ้โหทุกผู้ชมครับ อ้าวเราก็ ค่ะ
เจ้าของที่เจ้าของบ้านที่เขาร้องขอความช่วยเหลือมาอืมค่ะไปนะฮะไปลงพื้นที่ไปถามออกทางไหนครับเนี้ยอืมเขาบอกนี่มันไงมีทางออกอยู่ทางนู้นไหนอ่ะค่ะนี่ไงติกำลังพาไปอ่าเดี๋ยวมันมีทางออกจริงจริงอืมอ่านี่นะฮะอ่าเจ้าของที่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็กั้นลงกั้นเหล็กเห็นไหมปีนเปินก็ไม่ได้หรอกใช่ไ
จะไม่เกี่ยวข้องกับที่เขาแล้วก็จะได้ออกไปอีกฝั่งหนึ่งได้ อ่ามันมันมีทางอยู่ติไม่ถึงสักทีเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่แล้วมาถึงแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวช่อง ตรงเนี้ย เราจะมุด ไป หาเขาที่ บ้าน เขาบอกว่า เนี่ย เป็น ใช่เหรอพี่อุ๋ย เอ้าไม่ เชื่อใช่ไหม เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวจะให้ ติทำให้ดู อันนี้คือคือทางที่จะเข้าออกบ้านหลัง อุ้ย
นั้น ที่กลายเป็นที่ตาบอด
พี่อุ๋ยขอโทษนะเอาจริงคืออันเนี้ย
ถ้าบอกว่าเป็นทางที่ว่าสัตว์มาขุดเอาไว้แล้วมันจะมุดเข้ามุดออก
พอเข้าใจได้แต่ถ้าจะบอกว่าให้มันเป็นทางออกของคนเนี่ยเข้าออก

ตรงนู้นคือที่เราจอดรถ
แต่ปัจจุบันเนี่ย คนใช้รอด

ถ้าเป็นเหมือนจริงชีวิตก็น่ารันทดมาก
แต่เราก็ต้องมาตรวจสอบก่อนว่ามันมีทางเข้าออกทางอื่นหรือเปล่า
พอเข้าไปข้างในเนี่ยด้านในเนี่ย
ที่บ้านมีคนอยู่สามคนแมวตัวหนึ่งหมาตัวหนึ่งมีนกอีกสี่
ห้าตัว ด้านหลังบ้านอีกฝั่งเป็นอู่รถยนต์มีคูน้ำกั้นกลาง
เหรออ่านี่นี่เห็นไหมระวังหัว
โอ้โห
เมื่อก่อนหมามันรอด
วันนี้ติเลย พี่ติไม่
หมา ก็ไม่ใช่หรอกหมายถึงว่า

ใช้ด้วยจริงเจ้าของบ้านเขาบอกว่าก่อนเป็นทางหมาล่อจริง
เหรอ แล้วเขาหาทางออกไม่เจอแล้วเขามาเจอตรงนี้
ก็เลยก็เลยต้องออกอย่างนี้ ก็เนี่ยช่างภาพผู้สื่อข่าวของเราก็ต้อง
ก็มุดกันอย่างนี้เลยนะคะ อ้าว ตรงทางนี้นี่แหละ อ่า
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปคุยกับเจ้าของบ้านนะฮะจะได้
เจ้าของบ้านคือป้าวิมลใจอารีนะฮะอายุหกสิบห้าปีนะครับนี่ป้าวิม
อยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่ปีสองห้าศูนย์หนึ่งนะ โอ้โห
หกสิบกว่าปีหกสิบห้าหกสิบหกปี
เมื่อก่อนแถวนี้เป็นไร่เป็นสวน บ้านแกเนี่ยมีเนื้อที่อยู่หนึ่งไร่
เมื่อก่อนเวลาจะเข้าออกบ้านเนี่ยจะไปข้างนอกเนี่ยแกก็ต้องเดินลัดเลาะไปตามสวนไร่ของชาวบ้าน
เมื่อก่อนก็แกก็อยู่ด้านในอย่างนี้นี่แหละ แต่เมื่อก่อนเนี่ยยังเดินลัดเลาะตามสวนตามไร่ของชาวบ้านได้นะครับ
ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยมันมีการขายที่ต่อต่อกันไป แล้วที่ผืนอื่นที่เขาซื้อต่อกันไปเนี่ยเขาสร้างกำแพงกั้น อืม
นี่เห็นไหมฮะ ปี สองพันห้าร้อยสี่ เนี่ยมีนายทุนมาซื้อที่ดินนะฮะเส้นทางที่แกใช้เดินออกไปข้างนอกอะเดินไป สู่โลกภายนอกอะ แต่ตอนนั้นยังยังเดินลัดเลาะได้นะ อืม
ตอนที่ปี สองพันห้าร้อยสี่ เขามาซื้อที่ดินนะครับจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อสามปี ก่อน นะ มีนายทุนมาซื้อที่ดินต่ออีก รอบนี้เขาสร้างกำแพงกั้น ค่ะ สาม ปีเออ ค่ะ
มันก็เลยปิดบังล้อมรอบทางหน้าบ้าน ที่เคยใช้เป็นพื้นที่หน้าบ้านเข้าออกอะ แล้วเดินผ่านสวนเขาอะนะ มันก็ผ่านไม่ได้แล้ว นะ
เธอก็ต้องมาเดินผ่านสวนไร่ของเจ้าของสวนอีกจุดหนึ่งเขาก็ให้เดินผ่านได้เขาก็เขาก็ยอมกันที่
ให้หนึ่งเมตรนะฮะจากบ้านเธอเนี่ยไปถึงถนนนะครับแต่พอไปเดินจริงจริงเนี่ย
พบว่าโอ้โหเอาจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งเมตรอะมันเหลือไม่ถึงคืบอะ บางช่วง โอ้โห
เนี่ยมันมันถูกกำแพงเนี่ยกินเกินเข้ามาอีกดินซุดอีกอะไรอีกสุดท้ายมันก็เลยเลย
ปีหกสามนะ ให้ทนายเนี่ยฟ้องร้องขอทางเดินให้หน่อย
ทนายก็มายื่นฟ้องขอทางเดินกว้างสามเมตรแล้วสารก็มีคำสั่งให้เปิดเส้นทาง
เอาไว้ก่อนชั่วคราวตั้งแต่ช่วงหกสามถึงหกห้า
ระหว่างรอคำตัดสินนะครับจนมิถุนายนที่ผ่านมา
หกหกเนี่ยนะฮะ สารตัดสินแล้ว ว่าป้าวิมลแกแพ้คดี พอสารตัดสินว่าแพ้คดีปุ๊บเจ้าของที่ปิดที่เลยฮะ
แล้วเอารวดหนามเนี่ยมาขึงด้วยทำให้ที่ดินของป้าเนี่ย
กลายเป็นที่ตาบอดแบบบอดสนิททีนี้ไม่มีทางเข้าออกแล้ว
แม้พื้นที่หลังบ้านจะมีบ้านญาติอยู่แต่ก็ใช้เข้าออกไม่ได้
มันมีคูน้ำกั้นอีกนะแล้วเจ้าของบ้านที่เป็นญาติก็ไม่ยอมให้ผ่านอีก
เพราะว่าเคยมีปัญหากันตั้งแต่ตอนนู้นสาวๆสมัยอายุสิบเจ็ด สิบแปดอะ มีปัญหาเรื่อง มรดกกัน ค่ะ
ด่ากันอะไรกันอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ให้ผ่านอีก นี่
สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยไม่รู้จะออกทางไหน
ขอดูแผนผังที่ของป้าอีกทีหนึ่งหน่อยอธิบายอีกนิดนึง
นี่นะฮะ มี ที่ดินของบ้านของป้าวิมลเห็นไหม ค่ะเห็น
สามีชื่อลุงสง่าหนึ่งไร่นะฮะหนึ่งไร่นะแล้วจะมีโรงแป้งนะครับ
มีที่ดินนะของพระนะครับนู่นซอยบางบอนห้า ถนนบางบอนห้าซอยเจ็ดถนนใหญ่อยู่ตรงนู้นนะฮะ
มีโรงเหล็กนะครับ อ่านี่นี่บ้านญาติอยู่ด้านหลังตรงนั้น
ปกติเนี่ยแกจะเดินอะสามร้อยเมตรอะสองร้อยสามร้อยเมตรแกจะเดินเลาะล้อเลาะ
ออกไปออกตรงนู้น อ่า อ่าอ่าค่ะ
ตอนนี้ที่ดินต่างเนี่ยเขาสร้างกำแพงขึ้นมากั้นด้วยอะไรด้วยกั้นลวดหนามด้วย
เดินไปก็ไปเจอรวดหนามอะไรพวกนี้อีกนะฮะแล้วมันเป็นที่ของเขาหมดแล้วมันก็ออกไม่ได้
ข้างหลังก็ก็ออกไม่ได้อีกมีครูกั้นมีป่ากระถิ่นอีกนี่มันอยู่แบบนี้ฮะ
คำถามคือเอ้าแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะออกที่ว่ามุดมันออกยังไง
นี่นี่นี่ลุงสง่าลุงสง่า อ่านี่ฮะ จะมุดดูให้ดูเลย
คือป้าวิมลแกบอกว่าเมื่อสองสามเดือนก่อนเนี่ยมีหมาจรจัด มันมาขุดหลุม
แล้วเจาะโพรงเข้ามา แล้วมุดเข้ามาแถวบ้านแก
สามีก็ดูเอ๊ะหมามันมาเนี่ยมันมุดมาเข้ามาได้ยังไงไง
มาเจอเจอโพรงของมัน ก็เลยตัดสินใจขุดต่อเลย
เราก็เลยเอาตรงนี้แหละที่เห็นหมามันขุดแล้วรอดได้
ก็ฉันก็รอดตรงนี้เหมือนกัน จากทางหมารอดเนี่ย
คนขอรอดด้วยแล้วกันขอรอดไปด้วย
ใช้เป็นเส้นทางเข้าออกทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งที่มันจะเชื่อม
เป็นทางเดินลัดเลาะไปสู่ถนนได้เผื่อออกไปข้างนอกซื้ออาหารการกิน
ซื้อข้าวของเครื่องใช้แต่มันก็ลำบาก พี่อุ๋ยไม่อยากคิดเวลาเกิดแกป่วยนะ
เวลาฝนตกขึ้นมานี่ลำบากเลยเฉอะแฉะอีกมุดไม่ได้อีกลอดไม่ได้อีก
นี่ฮะ คำถามคือแล้วจะแก้ปัญหายังไง นั่นสิคะ
เนี่ย ขายที่นะ แจ้งกับทางบรรดาเจ้าของที่ดินต่าง
ที่อยู่ติดกันข้างกันที่เคยฟ้องร้องกันเพื่อจะขอทางเข้าออก
แล้วป้าแกแพ้คดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
หรือว่าจะญาติพี่น้องที่อยู่ด้านหลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ขายที่ผืนนี้สองล้านสี่แสนบาท

ไม่ได้เอากำไรด้วยแกบอกอันนี้ตามราคาประเมินของกรมที่ดินเลยหนึ่งไร่นะ
จะได้จบกันไปเดี๋ยวป้าไปหาซื้อที่อยู่ที่ใหม่

แล้วจะทำยังไงเขาไม่ซื้อไม่รู้จะทำยังไงจริง
ตอนนี้ป้าวิมลแกบอกแกจนปัญญา
ท้อจนแบบอยากฆ่าตัวตาย
ฉันไม่มีอะไรจะบอกแล้วพี่
ชีวิตฉันลำบากเหลือเกิน
ฉันเรียกเวทฉันจะขายตัวเรียกเวทจู
เป็นมะเร็งแล้วชีวิตหนูต้องเจอแบบนี้แล้วเหรอ
หนูตันหมดแล้วหนูจะไปหนูไม่อยากอยู่ที่นี่
มาซื้อทางออกก็ไม่มี ใช่ใจอะ
อยากอยู่หรอกนะหนูทนอยู่เพราะลูก

โกง เราอยากจะหาทางออก
ออกก็ออกไม่ได้หนูอยากจะไปทั้งหมดอยากไม่มีภาระ
ไม่ใครเดือดร้อนหนูถึงจะไป
ปวิมลอายุหกสิบห้านะลุงสง่าสามีก็อายุหกสิบห้านะฮะ
แกบอกแกเคยฟ้องจะขอให้เขาเปิดทางเดินให้แกกว้างสามเมตร
แต่สารให้แพ้คดีนะครับ
ทีนี้ลองฟังทางลุงสง่าหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ลุงสง่าสามีป้าวิมลเนี่ยที่วันนี้มาลองมุดทางลอด
มุดโพรงให้ ผู้สื่อข่าวดูเนี่ย ให้ดูเนี่ย

แกบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะใช้เส้นทางเข้าออกตรงนี้เนี่ย
เคยใช้เส้นทางเข้าออกทางอื่นได้ตามปกติ
จนมีในทุนมาซื้อที่แล้วก็ปิดทางเข้าออกนะฮะ

เวลาลูกเอาของมาให้ก็จะมาวางริมถนน
แล้วแกก็จะหาทางออกไปเอา

นี่ฮะ สุดท้ายเนี่ยโอ้โหแกบอกว่ามันลำบากไปหมดอะ
ต่อให้มุดออกไปเดินออกไปเจอป่ากระถิ่นเจอดงย่าต่างถูกงูฉกงูกัดอะไรก็มี นะฮะ
กลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยยังหาทางออกเรื่องที่ดินตาบอดของแกไม่ได้เนี่ย

สง่าแกบอกแกขอบคุณหมา
ที่วันนั้นมันมาขุดโพรงเนี่ยตรงเนี้ย
คือไม่ได้หมาฉันก็คงไม่เจอทางออกอย่างนี้หรอพี่
อย่างนั้นเนี่ยตันฮะไม่รู้จะออกทางไหน
ตรงนู้นคือที่เรา
ไม่มีทางเลือกแล้วอะถ้าอยู่ก็อด
แล้วอย่างเราไม่สบายเนี่ย พอยาหมดปุ๊บก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
ไม่ไปแล้วใครจะเอามาให้หมอมามาได้นะมันก็ไม่ได้เราก็ต้องไปเอง
หมอนัดก็ต้องไป ผมเป็นอะไรอะวรรณโรคนะผมอะ
น้อยเนื้อต่ำใจบ้างไหมพ่อคือว่า
อยากจะตายด้วย ขนาด ขนาด
ขนาดที่ทางทางเดินของเราอะมันไม่เหมือนของคนอื่นมัน
เป็นทางของหมาเดินเคยน้อยเนื้อต่ำใจบ้างไหม น้อยมากเลยน้อยมาก
แต่ผมก็ไม่อยากจะบอกใครว่า
เอ้ยมาไงวะบอกเอ้ยกูก็มาตามทางหมาเดินว่ะ
มารอดกูก็รอด อ่า
หมารอดลุงแกก็รอดอะที่เห็นแกมุด
ถอดเสื้อด้วยใส่เสื้อด้วย
นี่ฮะ นี่อะโชว์ให้ดู นี่นี่แค่คนเดียวกันไหมเนี่ย ไม่ใช่
คนใช่ไหมถอดเสื้อก็ใส่เสื้อคนละคน
เขาอยู่กันสามคนอันนี้ติติอันนี้มา

คุณเกรียงศักดิ์กลิ่นกลัดนะฮะ

ไม่ได้ใช้เส้นทางเดินผ่านตรงไร่สวนของแกนะ

จนมีในทุนเนี่ยมาซื้อที่ดินตรงป่ากระถิ่นแล้วทำกำแพง

เป็นของในทุนที่มาซื้อที่ดินนะครับ

คนในบ้านป้าวิมลเนี่ยก็มาใช้เส้นทางเดินผ่านสวนไร่ของคุณเกรียงศักดิ์
ตอนนั้นแกก็ให้ทางเดินกว้างหนึ่งเมตรนะ อ่า ค่ะ
แต่ป้าวิมลแบกบอกว่าพอแกไปไปใช้จริงเนี่ย
ที่มันเหมือนกับถูกกินที่อะไรมาเรื่อย
ฝนตกบ้างอะไรบ้างมันก็เลยเรือไม่ถึงหนึ่งเมตร

แกก็เลยจะขอให้ทำทางเดินให้กว้างขึ้นเป็นสามเมตร

ซึ่งการไปฟ้องร้องจะเอาทางเดินกว้างสามเมตรเนี่ย
มันคือที่ดินในส่วนของสวนของคุณเกรียงศักดิ์นะฮะ
จนกระทั่งศาลเนี่ยมีคำตัดสินให้ป้าวิมลแกแพ้คดี
คุณเกรียงศักดิ์บอกผมก็เลยตัดสินใจ
เอางี้ละกัน ปิดเลยก็แล้วกัน
ปิดทางเดินในส่วนที่แกเคยเดินเข้าออกเลยก็แล้วกัน
เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของแกที่สามารถทำได้
ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าไม่มีใครซื้อที่ของป้าวิมล
เคยมีในทุนจะมาขอซื้อที่ดินของป้าวิมล
ตามราคาประเมินเนี่ยสองล้านสี่จริง
แต่ป้าวิมลแกจะขายสามล้าน
คนซื้อเขาก็เลยถอนไม่เอา
ป้าวิมลก็เลยหันไปขายญาติ อ่านี่ฮะ
ญาติจะขอซื้อสองล้าน

จนสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องราวมาถึงปัจจุบัน
ถามว่าปัญหานี้จะจบยังไง
เพื่อให้บ้านของป้าวิมลเนี่ยมีทางเดินเข้าออก
ไม่ต้องไปมุดลอดกำแพงแบบนี้เนี่ย

ก็ต้องให้ป้าวิมลเนี่ยไปคุยกับญาติที่มีบ้านอยู่ติดกันที่อยู่ด้านหลัง

แต่ว่าป้าแกจะไปฟ้องแกจะเอาทางเดินสามเมตร
แต่คุณเกียงศักดิ์บอกว่าผมให้ไปเมตรหนึ่งแล้วแกไม่ยอม

เอาพูดตรง เราก็ติดใจไหมล่ะ ค่ะ
ก็เคลียร์กันดีก็ได้ไปฟ้องศาลใช่ไหม

เอาฟังคุณเกรียงศักดิ์ก่อนนะเดี๋ยวจะให้ฟังคุณวัน ก็ตอนนั้นมันมีคนซื้อแต่ตัวเองไม่เอา ตัวเองจะเอาสามล้านฝ่า สองล้านหก สองล้านสี่ ราคาประเมินสองล้านสี่จะเอาสามล้านเนี่ย เออ แล้วที่ไม่ถึงไร่ เออ แล้วพี่น้องตัวเองก็จะซื้อในราคาสอง
ล้าน ไม่เอา ก็ไม่เอาอีก ตรงนี้เป็นข้อมูลที่เราได้ยินจากชาวบ้านหรือเรา ไม่ได้ยินละได้ยินจากที่เราไปศาลเราสื่อกันตอนนี้เลย

นี่ล่าสุดคุณวันอยู่บำรุงนะฮะ
ก็เป็นอดีตสอสอเขตบางบอน

นี่วันนี้ก็เลยมาดูปัญหาให้
หลังจากได้รับแจ้งข่าวจากทางชาวบ้านเหมือนกันนะ
ลูกพี่ลูกน้องของป้าวิมลเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ก็ไป ลอดๆอยู่ใช่ไหม
นี่ลุงสุนทรนะ นี่นี่ แกบอกว่าอย่างนี้ฮะ อ๋ออันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องที่บ้านอยู่ติดกัน
ลูกพี่ลูกน้องที่มีที่ดินติดกับหลังบ้านของป้าวิมล
ที่ว่าคุณเกียงศักดิ์บอกก็นี่ลองไปคุยกับลูกพี่ลูกน้องเขาสิ
หรือเขาเคยขอซื้อสองล้านนี่แต่ป้าแกไม่ขาย แกจะเอาสามล้านใช่ไหม ค่ะ
คือทางคุณสุนทรคุณสมุทรนะฮะคุณสมุทรนะครับบอกว่า ป้าวิมลเนี่ย
แกเคยให้ ทางคุณสมุทรเนี่ยไปเป็นพยานในศาลว่าป้าวิมลเนี่ยไม่เคยใช้เส้นทางผ่านเข้าออกในที่บ้านของตัวเอง
เพราะว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องมรดกกันมาก่อนก็เลยไม่ได้ญาติดีต่อกัน
รุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่ได้ญาติดีต่อกันแต่ตัวแกกับป้าวิมลเนี่ยเจอกันก็ทักทายกันตลอด
แต่ป้าวิมลเนี่ยไม่เคยติดต่อมาขอใช้พื้นที่ที่ดินของตัวคุณสมุทรเลยนะเป็นทางเข้าออก
จนกระทั่งมีปัญหาไม่มีเส้นทางเข้าออกบ้านป้าวิมลก็ติดต่อมาว่าจะขายที่ให้๒ล้าน๖
ล้านหกแต่แกไม่มีเงินซื้ออยากได้ก็อยากได้นั่นแหละอยากขยายที่แต่ถามว่าสองล้านหกไม่มีเงินจริง

ก็ที่ดินแกเปิดเป็นอู่ซ่อมรถอยู่
ถ้าแกเปิดให้เป็นทางเข้าออกแกก็ลำบากกระทบกับอู่แกอีก
โอ้ เปิดเลยนี่ โอ้โหทุลักทุเลมาก ป่าเหมือนสไลด์บอลอะ
บททดสอบครับป๋า น่าจะมืดเอาสิ เป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับลุง ลุงชื่ออะไรครับ
ลุงงารู้จักผมใช่ไหม ครับ โอ้ครับผม มาผมเห็นตามข่าว ไปเลือกทุกเที่ยวเลย อ่า
เท่ากับว่ามันก็ตันทุกทางเข้าทางออกเหลืออยู่ทางเดียวในขณะนี้นะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณวันบอกว่าแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับคือเรื่องนี้เนี่ย
เป็นคดีความฟ้องร้องกันอยู่ด้วยนะฮะ บางส่วนศาลก็มีคำตัดสินแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องว่ากันไปตามหลักกฎหมายต่างตอนนี้ก็ทำได้ก็คือการบรรเทาความเดือดร้อน
เดี๋ยวจะส่งพวกของอุปโภคบริโภคเข้ามาช่วยเหลือ ของกินของใช้
แล้วจะลองเจรจากันให้อีกรอบหนึ่งระหว่างคู่กรณีทุกฝั่งทุกฝ่าย เพื่อจะหาทางออกกันได้บ้าง ค่ะ

คือของยังไม่ต้องคุยจริงนะ จริงพี่อุ๋ย
คือถ้าไม่คุยกันเนี่ยจบเลยนะถ้าต่างฝั่งต่างฝ่ายต่างยึดของตัวเองเป็นหลักนะฮะ